ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
กะจะประชดภรรยาที่เลิกลากันไปประมาณสองเดือนตัวเองยังทำใจไม่ได้นะคะ
อยากจะให้เขากลับคืนมาก็เลยเอาถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัมค่ะ
ลากขึ้นมาในรถเก๋งของตัวเองแล้วก็เปิดวาว
กะจะทำเป็นเหมือนการฆ่าตัวตายเพื่อให้พันรยากลับมา
ค่ะ แต่ในขณะที่เปิดวาวโทรศัพท์ดังพอดี
แล้ว รับสาย ระเบิดสิคะรถระเบิดเลยนะคะ โอ้โ หจะเหลือเหรอคะ
ตอนนี้ชายหนุ่มคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะคะ
แต่คนที่เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดคือคุณตาของเขานะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุเพลิงลุกไหม้ภายในรถยนต์นิสันคันนี้นะคะ
จอดอยู่ในซอยมาบมะยมตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐไปตรวจสอบ
มีผู้บาดเจ็บอยู่ในรถนะคะชื่อชื่อว่านายเอกชัยถนอมแนบ
อายุยี่สิบเอ็ดปีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
นายจรินพร้อมมูลเป็นคุณตาของผู้บาดเจ็บเนี่ย
เล่าว่าหลานชายเลิกกับอดีตภรรยามาประมาณสองเดือนแล้ว
เห็นว่าหลานชายทำใจไม่ได้คิดมากชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว
พยายามให้คนในครอบครัวพาอดีตภรรยากลับมาอยู่ด้วยกัน
ยี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาหลานชายพยายามฆ่าตัวตายแล้วหนึ่งครั้ง
เป็นการเรียกร้องให้อดีตภรรยากลับมาลักษณะวิธีการคล้าย
ตอนนี้เลยก็คือเอาถังแก๊สปิ๊กนิกมาไว้ในรถแล้วก็เปิดวาว
มาจากรถได้หลังจากนั้นผ่านไปอีกสามวันค่ะ
หลานชายเอาถังแก๊สสิบห้ากิโลกรัมเข้าไปในรถอีก
หวังประชดอดีตพันรยาทำทีจะฆ่าตัวตายอีก
โดยเปิดแก๊สเป็นระยะระยะ
แต่ช่วงเวลาที่เปิดแก๊สทิ้งไว้มีโทรศัพท์โทรมาหาค่ะ
เมื่อนายจรินกดรับสายเมื่อหลานชายกดรับสาย

คุณตาตกใจนะคะวิ่งออกมาดูรถ
พบว่ารถเกิดไฟไหม้

เรียกร้องความสนใจคือคงไม่มีเหตุการณ์อะไร
แต่ลุงก็เตรียมพร้อมเผื่อมันเกิดอะไรพลาดพังออกมาก็
เราก็คิดว่าเรามีดับเพลิงอยู่กับบ้านแล้วลุงก็ดูข่าวอยู่ก็ได้ยิน
เสียงโทรศัพท์เขาโทรหาลุงใช่ไหมแต่ยินเสียงโทรศัพท์ดัง
กริ้งก็เดี๋ยวเสียงบึ้มแล้วแม่เขาร้องมาพ่อเร็วระเบิดแล้ว
ลุงก็วิ่งออกไปฟ้าดับเพลิงมาก็ไฟมันก็ลุกอยู่หน้ารถที่
เห็นรอยไหม้นะก็มาฉีดเลย เนี่ยคุณตาได้ยินบอกว่าได้ยิน
กริ้งเดียวแล้วก็ระเบิดตู้มตามมาเลยนะคะตอนนี้นายเอกชัย
คนที่หวังจะฆ่าตัวตายยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
อาการสาหัสหมอยังไม่ให้ญาติเข้าไปเยี่ยมเพราะว่ากลัวบาดแผลติดเชื้อนะคะ